เรื่องหนึ่งกลายเป็นเรื่องเป็นราวคุณ
ลูกบ้านเนี่ยร้องร้องไปที่อบตบอกโอ้โหทำไมน้ำมันขุ่นมาแบบนี้
เปิดใช้ทีซักผ้าไม่ได้เลยน้ำขุ่นแบบนี้ทำยังไง
ทำไมหน่วยงานในชุมชนไม่ดูแลลูกบ้านไม่แก้ไขให้ลูกบ้านเลย

พอโพสต์แบบนี้กลายเป็นเรื่องเป็นราว
เพราะเขาบอกว่ามีสมาชิกอบตบุกเข้ามาที่บ้าน

เรื่องเริ่มต้นจากผู้ร้องเรียนซึ่งเป็นผู้หญิงนะ
โพสต์เฟซบุ๊กบอกว่าภาพน้ำในถังซักผ้า
หุ่นดำอย่างที่เห็น พร้อมกับข้อความบอกว่าโอ้โ ฮ
จะซักผ้าได้สามถังน้ำก็มาเป็นสภาพแบบนี้อีกแล้ว
อีกสองถังล่ะจะได้ซักตอนไหนเนี่ยถ้าน้ำยังเป็นสีนี้อยู่
ทีนี้ฮะหลังจากนั้นเธอบอกว่าเธอโดนทำร้ายร่างกาย

ทีมข่าวของเราไปหาชาวบ้านคนโพสต์คนนี้

เป็นบ้านในพื้นที่ตำบลละหารทรายอำเภอละหารทรายจังหวัดบุรีรำ
เธอก็เล่าให้ฟังบอกว่าช่วง ห้าหก วันที่ผ่านมา
เธอไม่ได้ไปทำงานเลยเพราะซักผ้าไม่ได้

น้ำปลาปลาเนี่ยโอ้โหทั้งดำทั้งขุ่นมีตะกอนแบบนี้
แต่ที่มันเป็นเรื่องใหญ่กว่าการที่เธอโพสต์ลงในเฟซบุ๊ก
คือเธอถูกทำร้ายร่างกาย
บอกว่าต่อมานายสงครามเนียมมณีอายุสามสิบห้าปี
เป็นสาวประเภทสองเป็นสมาชิกอบตละหารทราย

หลังจากนั้นวันที่เจ็ดมิถุนายนนะครับ
สมาชิกอบตรายนี้มาหาที่บ้าน
เรียกให้เธอออกไปคุยเธอก็เลยลงไปคุยด้วย
แต่ปรากฏว่าถูกสมาชิกอบตคนนี้ชี้หน้าต่อว่า
หาว่าโพสต์ทำให้เขาเสียหาย

ใครก็รู้เขาก็เลยโวยวายแบบนี้
อันนี้ฟังเสียงจากฝั่งของคุณวิชุดานี้ก่อนนะ
เธอบอกว่าเธอโดนจิกผมเธอกระชากผม

เป็นแผลเปิดเปลืองไปหมดเลย
ตอนนี้แจ้งนายกอบตแล้วก็แจ้งตำรวจ
แต่ไม่มีความคืบหน้าครับ

เขาก็วิ่งมาใส่เลยเขาก็จับหัวหนูได้

พอหนูทรงตัวไม่อยู่เขาก็จับกระแทกลงกับพื้น
ทีนี้เขาจะพยายามผลักให้หนูนอนลง
เขากำลังก้าวขาจะกระทืบแต่แม่ย่ามาเห็น
แม่ย่าก็เลยไปกอดเขาไว้ทัน

คนที่เห็นเหตุการณ์ก็คือแม่ของเธอคุณ
แม่ของคุณวิชุดาเห็นเหตุการณ์ในวันที่สมาชิกอบตบุกเข้ามาที่บ้าน
แล้วก็เนี่ยเล่าให้ฟังบอกโอ้โหเนี่ยถูกขุดกระชากลากถูมาตรงนี้

คุณแม่เล่าให้ฟังดิแม่ก็ตกออกตกใจหมดเลย

อย่าทำลูกสาวอย่าทำลูกสาวคุณเป็นผู้ชายไหม

แต่ว่าคุณก็เป็นผู้ชายนะอย่าทำลูกสาวฉันนะ

นี่คุณป้าบุญมีบอกโอ้โหเขาจิกหัวลูกฉัน

คือคุณแม่บอกเลยนะถ้าเกิดว่าแม่ไม่ก้มกราบ
ไม่รู้ว่าลูกแม่จะโดนหนักจะโดนน่วมกว่านี้ไหม
เออนั่นสิแม่บอกถึงขนาดต้องก้มกราบเขานะฮะ
ทีนี้ฟังความสองด้าน
ไปฟังความจากสมาชิกอบตคนที่ถูกกล่าว
หาว่าไปทำร้ายร่างกายลูกบ้านบ้างก็คือ

นายสงครามบอกว่าเรื่องที่เกิดขึ้น
ไม่ได้เป็นไปตามที่ทางอีกฝ่ายเนี่ย
ให้ข้อมูลกับนักข่าวนะคะ เออคือเธอเนี่ย เอาเหรอ
รับรู้จริงว่าคุณวิชุดาเขาโพสต์เกี่ยวกับน้ำปลาปลา
เธอก็เลยจะไปพูดคุยดีพอไปถึงบ้านแล้วก็เรียกมาคุยดี
แต่ฝ่ายคู่กรณีพยายามจะเข้ามาทำร้ายเธอก่อนเหมือนจะ
เธอก่อน เลยเกิดการกระชากกันแล้วก็ล้มลงไปเอง

ฉันก็อยากขอความเป็นธรรมเหมือนกัน
ฉันในฐานะของคนที่แบบว่าดูแลหมู่บ้าน

ฉันก็พร้อมที่จะยืนยันความบริสุทธิ์เหมือนกัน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

อันนี้สาบานได้เลยนี่พูดจริงไม่มี

หนูไม่ได้ว่าจะไปทุบไปกระทืบไปตีอันนั้นไม่มี
อันนี้พูดความจริงค่ะนะไม่มีเลยค่ะ
อันนี้ฝั่งสมาชิกอบตนะกับฝั่งลูกบ้าน
ได้ฟังทั้งสองความไปแล้วนะฮะสองด้านไปแล้วนะฮะ
ทีนี้เราก็ต้องไปถามทางอบต.
เพราะเรื่องนี้ถึงนายกกับรองนายกอบตแล้วนะ
ล่าสุดทีมข่าวของเราติดต่อกับทางรองนายยกอบตละหารทรายนะฮะ
คือนายสุเวททิพย์นางนะครับ

คือนายสุเวททิพย์นางรองนะครับเป็นนายกอบตละหารทราย
นายกบอกว่าทางอบตเพิ่งจะรับถ่ายโอนจากหมู่บ้าน

วันที่ชาวบ้านโพสต์ก็ได้รับเรื่องหลังห้าโมงเย็น

แต่พอทราบเรื่องก็สั่งให้มีการแก้ไขเรื่องน้ำปลาปลา

และน้ำปลาปลาหลังจากนั้นก็ใสเป็นปกติ

ส่วนอีกเรื่องหนึ่งเรื่องของการทะเลาะกันหรือเปล่า
ของสมาชิกอบตกับทางลูกบ้านที่ร้องเรียนเนี่ย
ตอนนี้มีการตรวจสอบแชทที่ทั้งสองคน
คุยกันในโลกโซเชียลแล้วนะ
ส่วนตัวคาดว่าต่างคนต่างก็แรง
ทำให้ไม่ยอมกันเข้าทำนองที่ว่า
ขิงก็ราขาก็แรง
แต่เรื่องของน้ำปลาปลาขุ่นเนี่ย
มันแค่เป็นส่วนเชื่อมนิดเดียว
คุณมันเป็นส่วนที่ทำให้เรื่องราวต่าง
ที่เขาขัดแย้งกันมาขิงก็ราคาก็แรงมันปะทุขึ้น
ดังนั้นจะต้องตรวจสอบเรื่องส่วนตัวของทั้งสองฝ่ายด้วย
เพื่อให้ทั้งสองฝ่ายมาเจรจากัน
เราเป็นคนในชุมชนเดียวกันในหมู่บ้านเดียวกันนะ
หาข้อยุติเถอะเราบ้านเดียวกันแท้

สมาชิกอบตก็ต้องดูแลลูกบ้าน
ลูกบ้านก็ต้องช่วยกันดูแลชุมชนอย่าทะเลาะกันเลยอะไรแบบนี้นี่
นายกอบตก็แบบว่าคืนวันก่อนบอกว่า
นี่เอามือไก่หน้าผากไว้แป๊บนึง
ทำไงดีนะกับสมาชิกของเรากับลูกบ้านของเรา

แต่เรื่องจิตใจคนในชุมชนสำคัญกว่านะ